สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
แน่นอนค่ะเราจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกแน่นอนค่ะ
เพราะเหตุการณ์แค่นี้ก็มากพอแล้วนะคะ
ค่ะจะไม่ให้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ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

ส่วนหนึ่งคือทางหนึ่งเนี่ยก็คือต้องเอาผิดในเชิงกฎหมายไม่ว่าจะกับครูคนไหนนะคะแต่ว่าในอีกทางหนึ่งคือการบริหารจัดการเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกผู้ปกครองความแน่ใจของผู้ปกครองความเชื่อมั่นและก็เยียวยาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกของเขาไปแล้วถ้าเราเอาเรื่องตอนนี้เราคงจะเน้นไปที่กรณีห้อง อนุบาลหนึ่งของ ห้องครูจุ๋มถ้าเรียกชื่อตามข่าวนะคะครูจุ๋มแต่ว่าเป็นผู้ช่วยครูนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมี
ยวกับเครือของโรงเรียนนี้ออกมาอีกหลายเรื่องทีเดียววันนี้ ระหว่างรายการนะคะเรามีคุณพ่อทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันจะคุยกันกับเรานะคะแล้วก็ในช่วงที่สองและคาดว่าจะไปถึงช่วงที่สามด้วยเนี่ยนะคะเราจะคุยพร้อมกันกับประธานอำนวยการโรงเรียนในเครือเนี่ยแหละค่ะว่าตกลงแล้วเรื่องจะเป็นไปแบบไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีความเสียหายเกิด

การชดเชยเยียวยาต่างๆมันจะยุ่งยากกว่าฉันเข้าใจถูกไหม อ่าก็คือมันจะยากกว่า ใช่ไหมคะซึ่งอันเนี้ยกลุ่มของผู้ปกครองลักษณะแบบนี้จะยังไม่ได้คำตอบเลย ไม่ยังไม่มีแบบ โครง เรื่องแบบอ่าทีนี้เดี๋ยวเรียนถามเรียงท่านค่ะคุณพ่อของน้องอาชีบ้างค่ะคุณพ่อตัดสินใจหรือยังคะ เข้าใจครับ ยากกว่า ยังครับ ยัง ไม่มียัง ยังไม่มี paper ออกมาเลย ก็ตัดสินใจ

มาค่ะแต่ส่วนใหญ่จะตอบเป็นการบ่ายเบี่ยงมากกว่า อันนี้ความรู้สึกนะเราเรารู้สึกว่าไม่ไม่ไม่เข้าเป้าใช่ไหม ไม่เข้าเป้าถามอะไรตอบอย่างหนึ่งถามอย่างหนึ่งตอบอีกแบบหนึ่ง
เอาอย่างนี้ก่อนเรียนเห็นข้อเรียกร้องซึ่งนักข่าวสรุปมานะคะคุณผู้ชมคือข้อเรียกร้องมีค่อนข้างมาก
เมื่อวานนี้คุณพ่อท่านหนึ่งก็ก็บอกไปแล้วว่าข้อเรียกร้องที่ต้องการคือสมมติถ้าอยู่ต่อ กล้องวงจรปิดต้องดูได้แบบเรียลไทม์คือดูได้เวลานั้นเลยไม่เอาย้อนหลังละเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเก็บหรือไม่เก็บยาวแค่ไหนและตัดต่อหรือไม่อันนี้คือใจผู้ปกครองอะเนาะนะคะนักจิตวิทยาต้องมาถ้าน้องยังเรียนอยู่ที่ ครับ

ค่ะ ซึ่งคือแล้วสไตล์สไตล์ลูกเราเนี่ยคือเป็นสไตล์เล่า
ไหมถามแล้วบอกเล่าให้ฟังไหมคะ ต้องค่อยค่อยเผลอแล้ว
ค่อยค่อยถามถึงจะบอกครับอืมแต่เขาสามารถเรียกได้เลย
ว่าเขาพูดถึงตัวครูคนไหนใครบ้างใช่ไหม
นะคะเอ่อเรียนมาที่คุณพ่อน้องฟ้าสายค่ะน้องฟ้า
ใสโดนเยอะแค่ไหนคุณพ่อ ก็ของผมก็จะน้องฟ้าใสก็จะ
อยู่ประมาณสามคลิปนะครับ ก็มันจะมีแบบ ดึงผม
กระตุกอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะมีจับหัวโขกกับไอ้ที่
โต๊ะที่ว่าเขาเขียนหนังสืออะไรประมาณเนี้ยครับ ค่ะ
แล้วตัวลูกเราเป็นยังไงบ้างคุณพ่อ ก็ตัวลูกก็ตอนนี้
มันจะนอนกลางคืนมันจะละเมอแบบว่ากลัวจะร้องตื่น
ประมาณนี้ครับ อืมค่ะเขาพูดเขาพูดให้ฟังหรือคุณ
พ่อต้องถามค่ะก็ตอนนี้เขาเป็นเองครับไม่ได้ถาม
แล้วเวลาตอนที่เราตอนที่เราถามเรื่องราวเขาอะคือคุณ
พ่อถามแล้วเขาเล่าไหม ก็จะเล่าเป็นบางครั้งบางครั้ง
ต้องต้องแบบว่าอยู่ตอนแบบว่าเป็นบางอารมณ์บาง
อารมณ์เขาก็จะบอกบางครั้งก็ไม่บอก คือเรากำลังพูด
กับการสื่อสารกับเด็กอนุบาลหนึ่งนะคะคือมันก็
ไม่ใช่อยู่ดีแบบโดนอะไรมาลูกแล้วจะเล่าเป็นเรื่องได้
เวลาเห็นไอ้ชุดนักเรียนอะไรพวกนี้ช่วงเช้าเขาจะถือชุด
นักเรียนมาให้เขาจะกลัวแบบไม่เอา ไม่ไปเรียนประมาณ
ไม่เอา ไม่ไม่ใช่แค่ว่าแบบบอกว่าไม่อยากไปเรียน
เนอะครับผมถือชุดนักเรียนมาก็ก็เห็นก็เห็นแค่รุ่น
นักเรียนก็กลัวนะ เมื่อวานคุณพ่อน้องเทมก็บอกว่าคือเขา
จำทางได้คือถ้าทางไหนมันจะไปโรงเรียนลูกเขา
ก็ไม่เอาเหมือนกัน อืมแล้วเอ่อคุณคุณพ่อ ได้คุยกับ
เขาไหมคะว่าถ้าหนูอยู่ต่อเอาไหมลูกครูคนนี้ไม่มี

เหตุการณ์ก็ได้คุยบ้างแต่ว่าคุยไปเขาบอกว่าเออพูด
จุ๋มไปแล้วแต่ว่าเขาเขาไม่อยากไปแต่เขาเขารู้อยู่
ว่าครูจุ๋มไปย้ายไปแล้วเขาก็พูดอยู่นะ
ไม่อยากไป กลัวห้องน้ำไหมคะ เขา แต่ไม่อยากไปนะ
โดนเรื่องห้องน้ำไหม ไม่มีนะห้องน้ำไม่ไม่ไม่ค่อยโดน
ครับผม อ่าค่ะมาคุณพ่อน้องโอมค่ะคุณพ่อลูกเรายัง
บ้างคะโดนยังไงบ้าง ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวคือ
เรื่องของการเข้าห้องน้ำครับผมคือเขากลัว เขาโดน
ขัง อ่าคือคือส่วนที่น้องโดนนะฮะคือน้องลักษณะที่
น้องเล่าให้ อ่าคุณพ่อคุณแม่ฟังก็คือน้องปวดฉี่ อ่า
พยายามบอกที่เชื่อว่าน้องโอมอยากจะเข้าห้องน้ำปวดฉี่
อ่าถ้าเกิดทุกท่านก็เห็นในตัวคลิปวิดีโอที่ออกข่าวไป คือ teacher
จะเดินมา กระชากน้องขึ้น แล้วก็ใช้มือตี ไปที่ตัวน้อง
อ่าแล้วก็ฉุดกระชากไปที่ห้องน้ำ อ่าแล้วก็หายไปสัก
พักหนึ่ง น้องร้องไห้กลับมาซึ่งช่วงที่น้องหายไป อ่า
Teacher ทุกคนอยู่ในห้องเรียน ตอนนั้นน้องอยู่กับ
ใคร ซึ่งคุณพ่อคุณพ่อได้คำตอบไหมว่าตอนตอนที่ทุกคนอยู่
ในห้องแล้วลูกผมมาอยู่ไหนคุณพ่อได้คำตอบ อ่า
ตรงนี้คือเรายังไม่ได้คำตอบอะไรเลย คือตอนตอนที่ไป
โรงเรียนเนี่ยคือแต่ละคนจะจะไม่ได้คำตอบในกรณีที่
เกิดอะไรกับลูกแล้วยังไงต่อไปเกิดได้ยังไงใคร
บ้างคือจะไม่ได้รายละเอียด ยังไม่ได้รายละเอียดเลยครับ
ครับผม อ่าแล้วตัวน้องเป็นไงคะคุณพ่อ อ่าคือตอนนี้
น้องก็ไม่อยากไปโรงเรียนใช่ไม่อยากไปโรงเรียน คือตอนนี้
เขาไม่กล้าอยู่คนเดียว กลัวห้องน้ำ คือทุกครั้งที่น้อง
เข้าห้องน้ำจะมีพ่อกับแม่หรือผู้ปกครองต้องต้องอยู่
ติดเขาตลอดเลยซึ่งก่อนหน้านี้เด็กเขาค่อนข้างเก่ง
คือสามารถไปเข้าห้องน้ำเองได้ แต่ทุกวันนี้ไม่
เลยครับกลัวความมืดด้วย มีลูกลูกท่านไหนมี
แบบความรู้สึกว่า ลูกเราพฤติกรรมหรือว่าบุคลิกเปลี่ยน
ไปไหมคะอย่างเมื่อวานนี้เราคุยกันวงหนึ่งคุณพ่อ
กับคุณแม่บางท่านก็จะบอกว่าเขาก้าวร้าวยังเห็นได้ชัด
เขาเปลี่ยนไปเลย ใช่เปลี่ยนครับ ก็ตบหน้า เป็นอะไรยังไงคุณพ่อคะ
ดึงหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำกับใครทำกับพ่อนะฮะ
ซึ่งไม่ใช่วิธีการเล่นที่ผ่านมา อ่า ใช่ครับหนักด้วย
อันนี้อันนี้คือเกิดขึ้นก่อนหรือหลังที่คุณพ่อจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียน
โวยวายด่าแบบแบบป๊าป๊าออกไปเลยออกไปไกลๆอย่างเงี้ยปกติไม่เคยพูด ซึ่งเป็นคำพูดที่เราไม่เคยสอนเขาเหมือนกันนะครับ ไม่เคยออกไปเลยแบบ เขาไม่เคยมีอารมณ์แบบนี้
รุนแรงมากอันนี้ในส่วนที่เราขาย
ใจเขานะ อันนี้คือแค่ขัดใจปกติเขาจะ ค่ะค่ะ
ขัดใจก็คือไม่ได้ก็แค่แป๊บเดียวก็หายแต่อันนี้มีคำพูดคือออกไปเลยพูดจาแบบหยาบคายออกไปเลยนะ
ไม่ต้องมาอยู่ใกล้แล้วอย่างเงี้ยแบบ คือมัน มันเป็นคำพูดที่เราไม่เคยสอนเลย
และไม่เคยเห็นมาก่อนถูกหรือเปล่าไม่เคยเห็นมาก่อน
แล้วก็มีบางครั้งก็มีการตีตีตีผมเนี่ยตีมือตีแขนตีขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแบบ ซึ่งคุณพ่อเอกใจตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มเป็นไหมหรือว่า
เอะใจตั้งแต่ตอนเริ่มเป็นครับก็คือว่าน้องก็คือแบบกลัวการไปโรงเรียนโดยสิ้นเชิง
แต่ต้องการนอนให้มันแบบดึกดึกดึกดึกเท่าไหร่ตีหนึ่งตีสองก็นอนก็ไม่นอน
ใช่เด็กเด็ก เขาฝืนไหวด้วยเหรอคุณพ่อ
เสร็จปุ๊บถึงตอนเช้าเนี่ยก็แปดโมงก็แล้ว แปดโมงครึ่งก็แล้ว
ไม่ตื่นคือเขาคิดว่าถ้าเรานอนดึกเนี่ยใช่ไหมครับ

เพราะเนื่องจากอะไรเราก็ตอนนั้นเรายังไม่รู้
เพราะอะไรมันถึงแปลก ค่ะ
แล้วมันเกิดขึ้นแบบติดกันอย่างเงี้ยสามสี่วันเราก็เอ๊ะเริ่มสงสัยละ ค่ะ
ก็เลยถามถามว่าน้องเป็นอะไรลูกเขาบอกว่าหนูไม่อยากไปหนูไม่ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูหนูเป็นอะไรหนูไม่อยากไปหนูเป็นต้องมีหน้าที่ไปโรงเรียนนะ
เขาก็บอกว่าหนูโดนตีหนูเจ็บหนูไม่ไปอะ แต่เราก็ไม่เชื่อ
เราก็พยายามจะไป โรงเรียนแต่เช้านะครับไปถามกับทางครู
เขาบอกว่าไม่มีนะคุณพ่อน้องก็ปกติดี
ค่ะก็ต้องได้คำตอบงั้นเนาะ ใช่ใช่เราก็ไม่รู้เราก็พยายามอยู่รอ
เราก็ไปเราก็รู้สึกแบบอึดอัดใจแล้วมันต้องมีอะไรแน่เลย
มาจบตอนช่วงเย็นๆใช่ไหมผมก็เลยลองไปถามไปทางหัวหน้าชั้นเขานะครับ
ว่าที่โรงเรียนมีกล้องไหมผมขอเปิดดูหน่อยได้ไหม
เพราะว่าลูกผมมีอาการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเพราะน้องแจ้งว่าโดนตีโดนทำร้ายอะไรเงี้ย
มัน ไม่ได้ครั้งเดียวมันหลาย ๆ ครั้งละ เราก็เขาก็เลยพยายามตอนแรกก็ไม่ให้
ยื้อกันไปต้องไป หาครูคนนี้คนนั้นคนนี้หลายคนหมด เยอะ ไปหมดเลยผู้ปกครองพูดอย่างนี้เยอะ ที่ เป็นข่าว
ผมก็ เยอะไปหมด เยอะไปหมดเลยผมก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นใครบ้างนะครับสุดท้ายแล้วก็ยื้อจนเอามาจนได้ว่าไม่ได้ กล้อง ค่ะ ค่ะ
แต่เขาแค่ให้ดูในในในในห้องเฉยๆนะเขาไม่ได้ให้คลิปมา ค่ะ อะเราก็ไปเปิดดูดูดูจนแบบตั้งแต่สุ่มไปเรื่อยๆ จนเห็น แต่เนี้ย
จนสุ่มเจอวันที่ยี่สิบสามเนี่ยน่าจะเป็นวันที่หนักที่สุดของผู้ปกครองทุกคน
ของเด็กทุกคนที่อยู่ในห้องนั้น มีคนโดนกระทำทั้งหมดห้าหกคนเลย ค่ะ
วันนั้นวันเดียว แจ็คแจ็คพอตแตก อ่าคลิปแรกเลยก็จะเป็นน้องเป็นลูกผมก่อน นั่งอยู่นั่ง อ่า คนเดียวครับ
ลาใกล้เคียงกันเลยนะ ติดติดกันเลย ห่างกันแค่ห่างห่างเป็นการห่างกันเป็นนาที อืม อืมซึ่งที่เราพูดอยู่เนี่ยนะคะ
คืออย่างอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพตั้งแต่เป็นข่าววันแรกๆเลยก็คือว่า
ในนั้นไม่ได้มีผู้ใหญ่อยู่คนเดียว ใช่ไหมคะก็ก็เลยไปที่ทวงถามว่าแล้วคน อื่นที่เห็นรับรู้ ใช่ ครับ ถูกต้องใช่
แล้วไม่ได้จัดการอะไรแล้วปล่อยให้ทำกับเด็กไม่ได้ทำคนเดียวเนี่ย
ต้องรับผิดชอบด้วยไหมซึ่งก็สรุปว่าห้องนั้นคือออกหมดถูกไหมคะ
คือณตอนนี้ อ่าทีนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช่วงหน้าเราจะมาคุยกับคุณพิบูลนะคะ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ขอคุณพ่ออีกสองท่านคุณคุณพ่อคุณพ่อน้องฟ้าใสก่อน
ลูกเราบุคลิกเปลี่ยนไหมคุณพ่อ ก็ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเยอะเหมือนกัน
อะไร บ้างคะที่รู้สึก ว่าเฮ้ยชัดมากค่ะ บุคบุค ตอนนี้เหรอครับ
เป็นนิสัยจะเป็นพวกไอ้ ก้าวร้าวเล่นอะไรแบบ ไม่ค่อยโยนของ
โยนอะไรพวกนี้พูดจาหยาบหยาบประมาณเนี้ยครับ ครับผมครับ โยนของ
พูดรุนแรงอย่างเงี้เหรอ อ่ามีมีมีตีมีอะไรด้วยไหมคะ พูดรุนแรง
ตีเหรอครับ ตีก็เขามีครับ เพราะว่าเขาจะเล่นกับพี่เขาอืมทำกับใคร
แล้วก็แม่เขาก็จะตีแม่ตีพี่อะไรซึ่งไม่เคยทำมาก่อน ก็ไม่ค่อยทำนะครับ
ก่อนหน้าไม่ก่อนหน้าก็มีแต่ไม่ถึงกับแบบถี่ขนาดนี้ประมาณเนี้ยอืม
แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเหมือนกัน ครับผม ค่ะ คุณพ่อ
คุณพ่อน้องโอมล่ะคะ อ่าเช่นเดียวกันครับ ก็คือน้องมีนิสัยเหมือนค่อนข้าง
ใจร้อนขึ้น แล้วก็พูดตะคอกเสียง หลักๆเลยนี่คือตะคอกเสียง
ค่ะไม่ว่าจะคุยกับคุณพ่อหรือเล่นกับคุณพ่อคือน้องจะใช้ถ้อยคำแบบอ่า
พูดแรง แล้วก็มีอารมณ์ จะใช้อารมณ์ซะส่วนใหญ่เลยครับ
เมื่อวานนี้คุยกันก็คือบุคลิกที่เปลี่ยนของลูกมาแนวนี้หมดเลยนะคะคือเรื่องเครื่องของนี่เจอทุกคน
แล้วก็ใช้เสียงตะคอกใช่ไหมคะเหมือนเหมือนกับยังไม่แน่ใจนะคะ
ไม่มีความรู้ทางด้านการมีลูกก็คือว่าเหมือนกับอาจจะมีพฤติกรรมที่เขาเห็นมาว่าอ๋อ
มันทำแบบนี้เขาทำกันแบบนี้ อ่าใช่ไหมคะ เลียนแบบ
คือพฤติกรรมมาแนวเดียวกันหมดเลยนะเรื่องเครื่องของเรื่องใช้อารมณ์ในการพูดตะคอก
มาแนวเดียวกันหมดนะคะแล้วก็มาแนวเดียวกันหมดคือไม่ไปโรงเรียนแล้ว
ครับไม่ไป ไม่ไม่ไป อ่าไม่ไปยังไงก็ไม่ไป คือแล้วไม่ต้องมาเจรจาในรายละเอียดเนาะว่า
ไปแล้วเจอไม่เจอใครนะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราขอพักสักครู่ช่วง
ช่วงที่สองและช่วงที่สามถ้าเป็นไปได้นะคะเราจะให้คุยพร้อมกันเลยกับ
ประธานอำนวยการโรงเรียนในเครือสารศาสตร์สักครู่ค่ะ

คุณผู้ชมเราคุยกับคุณพิบูลยงกมลนะคะประธานอำนวยการโรงเรียนในเครือสารศาสตร์
วานนี้นะคะในนามนี้นะคะคุณพิบูลสวัสดีค่ะ ครับ
อาจารย์อยากจะจะพูดอะไรก่อนเลยไหมคะก่อนที่เราจะถามอาจารย์นะคะ

ก็ ต้องขอบพระคุณ ที่มัน มันมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
ทำให้เรารู้อะไรอะไรได้มากขึ้น
แต่ก่อนนี้เราก็คิดว่าเขาเรียบร้อยดี
แต่ตอนนี้มันไม่เรียบร้อย
มันมีมีปัญหาอย่างนี้เราก็ต้องรีบแก้ไขโดยด่วน
แล้วก็เราก็ยอมรับผิดนะต้องแก้ไข
แล้วก็ถ้าหากว่าการเยียวยาอะไรพวกนี้มัน
มันเป็นค่าใช้จงใช้จ่ายอะไรตามจริงเป็นยังไงก็จ่าย
โรงเรียนจ่ายได้ครับไม่มีปัญหาหรอก
ค่ะ อาจารย์ค่ะอย่างนี้ค่ะคือมันมีข้อเรียกร้องนะคะ
ที่มีการพูดคุยกันวันนี้
ว่าการรับปากของทางโรงเรียนคณะที่มาเป็นตัวแทนเนี่ยนะคะ
คือยังไม่ได้รับปากว่าจะได้ทุกข้อ
อ๋อไม่เป็นไรครับอันนี้เราจะพยายามทำโดยเร็วที่สุด
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปเลยให้เสร็จโดยเร็วนะครับ
ไม่มีปัญหาครับอันนี้ไม่มีปัญหาหรอก

ส่วน การเรียนของเด็กก็เหมือนกันนะครับ
ที่เรียนทำทำมาเนี่ยมันไม่ค่อยถูกต้องตามหลักวิชา
เพราะว่า อนุบาลหนึ่งเนี่ยเขาไม่สอนกันหรอกหนังสือ
อย่างประเทศอิสราเอลใครไปสอนหนังสืออนุบาลหนึ่งก็จับติดคุกเลย
ไม่ไม่ใช่มาสอนหนังสืออะไร
ข้อผิดพลาดซึ่งเราจะเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันพรุ่งนี้

เพื่อความสบายใจของผู้ปกครองซึ่ง
นั่งอยู่ในรายการด้วยแล้วดิฉันเชื่อว่าก็คงจะมีบางส่วนที่
จะได้เข้าใจกันม้วนเดียวจบนะคะในกรณีของ
เด็กที่จะออกจากโรงเรียนคือ
ไม่ให้ลูกอยู่ต่อแล้วเนี่ยการคืนค่าเทอมคือคืนเต็มจำนวนหรือว่าต้องไปพิจารณาเป็นรายละเอียดแล้วแต่บุคคลอีกคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับ คืนค่าธรรมเนียมการเรียน ค่าอื่นๆที่เขาจ่ายไปรวมทั้งค่าอาหารด้วย เดี๋ยวจะคืนให้หมดเลยครับค่ะ
ส่วนที่ว่าจะค่าเยียวยาอะไรต่างเนี่ยเราจะจ่ายตามความเป็นจริงครับ
ก็ต้องให้มันมีใบเสร็จมีอะไรอะไรตามจริงอะนะ
แต่สิครับถ้าทางฝ่ายเราไม่เชื่อก็ต้องมีหลักฐานถ้าเขามีหลักฐานมาเราเชื่อก็จ่ายไปก็แค่นั้น
โดยใครจะใครจะเป็นผู้ร่วมพิจารณาบ้างคะอาจารย์
ก็มีกรรมการแต่ว่าจริงแล้วไม่ต้องมีใครพิจารณามากมายหรอก
แต่ตามกฎหมายแล้วก็ต้องมีกรรมการของโรงเรียนเดี๋ยวนี้มันเป็นนิติบัญญัติไอ้นิติ เป็นอะไร นิติบุคคล นิติบุคคล
เพราะงั้นก็ต้องเข้ากฎเกณฑ์อันนี้นะครับ
ถ้าสมมุติจะออกจากโรงเรียนคืออาจารย์คิดว่ายังไงคุยกันจบแน่นอนถูกไหมคะ
คือจะไม่ไม่ยืดเยื้อให้ให้ต้องมาเหมือนกับแบบรอคำตอบเดี๋ยวรอดูก่อน รอประชุมไม่ นะคะไม่ต้องรอคำตอบเลย
ครับเวลาจะออกก็เอาอันนี้มันไม่มีปอพอมันเด็กอนุบาลนะนะ ก็เอา ค่ะ
เอาใบเสร็จที่ที่มาที่จ่ายไปที่ได้รับนะครับก็มาเปลี่ยนเป็นเงิน
แล้วก็ค่าอาหารอะไรส่วนส่วนอื่นที่จ่ายจริงเราก็จะคืนให้หมดนะครับ
ส่วนค่าเยียวยากับเหตุที่เกิดกับเด็กไม่ว่าจะเป็นต้องรักษาทั้งตัวทั้งสภาพจิตใจ
ต้องดูจ่ายตามความเป็นจริงครับ
ตามใบเสร็จการรักษาเหรอคะหรือยังไงคะ

ก็คือต้องมีใบรับรองจากโรงพยาบาลถูกไหมคะ
มันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับ
แต่ทีนี้ค่ะนอกเหนือจากค่ารักษาซึ่งตามจริงแล้วในแง่ของความรู้สึกล่ะคะอาจารย์
เยียวยาสภาพจิตใจครอบครัวเขาพ่อแม่เขา

อันนี้มันจะมีส่วนอื่นนอกเหนือจากการดูใบเสร็จค่าเทอม
มันก็ต้องพิสูจน์กันให้ได้ด้วยสิ

เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเยียวยาสภาพจิตใจ

ก็ต้องหาจิตแพทย์สิครับ

เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับลูกหลานนะคะ

แนวทางที่อาจารย์มองไว้นะคะ

เฉพาะเด็กสิครับมันไม่เกี่ยว
ทำไมจะมาต้องมาโยงนู่น

ไม่ค่ะดิฉันนึกขึ้นมาเองค่ะอาจารย์

แง่ของค่าเสียโอกาสที่เขาจะต้องเอาลูกออกไป
แล้วไปหาที่เรียนหรือว่าเสียเวลาในการ

ถ้าเสียโอกาสเนี่ย
เราก็บอกแล้วเราไม่ได้ให้เด็กออก

เขาจะออกไปก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ค่ะ มันมัน

คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ

เรียนวาดภาพกว้างให้ค่ะ

ถามผ่านจอมขวัญนะคะคือคุยผ่านจอมขวัญนะคะ

จากอาจารย์ซึ่งน่าจะเป็นคนที่ให้คำตอบได้

ดิฉันเริ่มจากคุณพ่อของ

จะทราบเรื่องถึงว่า

เกิดการนอนภาวะทุกคืนเลย

คือผมยังไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้เขายังไง

น้องมีพฤติกรรมที่อ้อนค่อนข้างก้าวร้าว
นะครับ รุนแรงเนี่ยครับ

มีตรงไหนที่จะมารับผิดชอบ
ตรงนี้ของทางลูกชายของผมบ้างครับ
แล้วก็น้องเนี่ยถูกกระทำ

จากที่เราดูคลิปวงจรปิดนะครับ

นะครับแล้วถ้าเกิดเด็กโดนกระทำ
อย่างเงี้ยมาหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยครับ

ถ้าเกิดว่าเราได้ดูคลิปทั้งหมด

ถ้าเป็นลูกหลานของใครเนี่ย ดูได้ ดูได้ ครับ

แล้ว ถ้าเกิดเป็นลูกหลาน ของทางอาจารย์เนี่ยเท่าที่ ผมทราบตอนนี้

อาจารย์จะรู้สึก เจ็บปวดขนาดไหนครับ

คือในส่วนของพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของเด็ก

มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงเนี่ยค่ะ

ในการชดเชยกับสิ่งที่ต้องมาเริ่มต้นกับลูกใหม่

ที่จะมาดูแลลูกชายผมไง
ที่โดนกระทำโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรอะไรผิดเลย

ในเรื่องแบบนี้ไหมคะอาจารย์มันมัน

ว่าพ่อแม่เขาคงต้องการการเยียวยาตรงนี้ค่ะอาจารย์
อาจารย์คิดว่าจำเป็นต้องมีต้องมีวงที่อาจารย์เองอาจจะเป็นประธาน
ไหมคะหรือยังไงคะ คือเราตั้งใจไว้อย่างนี้นะครับ
สมมุติว่าเขาไม่ออกเราก็จะหาจิตแพทย์มา
เอาอะไรอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องจิตเนี่ย มา เข้ามาในห้องเรียนแล้วก็ มาเยียวยามาสอนมาอะไรอะไรมาทำปฏิบัติยังไง ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่เข้าใจหรอกครับ ก็ ก็ทำให้เด็กเขาลืมของเก่าที่มันไม่ดี ให้มันรับของใหม่ๆเข้ามา
ก็เข้าใจว่าคงจะทุเลาลงไปได้บ้าง ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ครับค่ะแต่อันนี้
ค่ะอาจารย์เรียนเพิ่มเติมให้ค่ะคือคุณพ่อที่ถาม
เป็นคุณพ่อที่ตัดสินใจว่าคงคงพาลูกออกจากโรงเรียนนะคะ
เราเราจะมีขบวนการ นี้ไว้ ค่ะ ก็ก็นั่นน่ะสิครับก็ก็ ลองลองไปรักษาดู เอ่อ
เป็นจิตแพทย์หรืออะไรรักษาดูผมก็ไม่ไม่เคยเจอปัญหาเนี่ยนะ
เพราะงั้นผมก็ตอบไม่ได้หรอกถ้าจะไปรักษาแล้วมันเป็นเงินเท่าไหร่
ก็ค่อยมาว่ากัน นะ อ่า ค่ะค่ะอันนี้ลองเป็นข้อเสนอแบบเร็วๆนะ
อาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวขอขออีกหนึ่งคำถามนะคะ
เรียงเรียงไปที่คุณพ่อคุณพ่อน้องโอมค่ะ
คุณพ่อมีคำถามผ่านเรียนไหมคะเอ่อ ก็คืออย่างที่คุณพ่อของน้องเสือ
สอบถามไปนะครับ คือเรื่องของสภาพจิตใจของเด็ก
นี่คือเป็นในส่วนที่สำคัญที่สุดของ ลูกหลานที่โดนไป
อ่านะครับ ทีเนี้ย เอ่อคือตอนนี้เราตัดสินใจว่าคือเราอ่า
ต้องการที่จะเอาลูกของเราออก แต่ทีนี้คือ ถ้าเราออกไปเนี่ย
เรื่องของการเยียวยาหรือว่าของการ ดูแลรักษาสภาพจิตใจของลูกของเรา
ค่ะอืมในส่วนในส่วนตรงนั้นครับทางทางโรงเรียนเขามีเอ่อ
ตรงไหนที่จะช่วยเราได้บ้างครับหนึ่งคือเรื่องของสถานศึกษาอะไรพวกนี้ครับ
อ่าอ่า ค่ะ อ่า เอออาจารย์ทางทางโรงเรียนเนี่ย ใช่ สำคัญมากเลย สำคัญ มากเลย
พอจะมีเหมือนกับเหมือนกับมีแผนในแง่ของถ้าสมมติเด็กต้องเปลี่ยนสถานที่เรียนเนี่ยนะคะ
คือทางโรงเรียนพอจะมีคำแนะนำในฐานะที่อยู่ในแวดวงการศึกษาด้วยกันไหมคะ
ก็ก็แล้วแต่ฐานะผู้ปกครองนะครับ ถ้าผู้ปกครองมีฐานะดี
ก็อาจจะไปเรียนแบบอินเตอร์อะไรอย่างนั้นอะนะ แต่ว่าอนุบาลหนึ่งเนี่ย
ทั่วไปเนี่ย มันก็มีอินเตอร์เขาก็มีนะครับ
ลองลองไปไปติดต่อดู เออถ้ามีเงินก็ไปเรียนที่นั่นได้สบาย อ่า อื
อาจารย์ถ้าสมมุติเป็นลักษณะคืออย่างนี้นะคะคือมันมันมันไม่ใช่ลักษณะของรอบเทอมปกตินะคะ
แล้วก็มันก็เพิ่งเกิดเหตุจากที่โรงเรียนเดิมอย่างนี้ค่ะเรียนถามแทนก็ได้
คือว่าอาจารย์มีโรงเรียนเพื่อนฝูงกันหรือว่าเป็นโรงเรียนที่มีลักษณะ
ใกล้เคียงกันโปรแกรมการเรียนใกล้เคียงกันที่พอจะเป็นตัวเลือกที่เหมือนกับ
เหมือนกับทางโรงเรียนเป็นตัวเชื่อมให้ถูกไหมคุณพ่อ
เพื่อที่จะให้ลูกเปลี่ยนที่ไปเรียน มันตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใบส่งตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อใบส่งตัวหรือแบบ
เอกสารแนะนำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณพ่อ เพราะว่าช่วงนี้อยู่กลางเทอม
อ๋ออยู่กลางเทอมพอพอจะเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
ก็จนปัญญานะไม่รู้จะไปเอาโรงเรียนไหนให้นะ
เดี๋ยวให้โรงเรียนนั้นก็ไม่ถูกใจโรงเรียนก็ไม่ถูกใจ
ผมก็ลำบากเหมือนกัน ผมก็ ช่วยช่วยตรงนี้คงยาก
นอกจากว่าเรียนที่เดิมเนี่ยนะครับ เราจะหาจิตแพทย์อะไรมาเยียวยา
เราก็ทำได้อย่างนี้นะครับค่าใช้จ่ายต่างๆก็เป็นเรื่องของโรงเรียนไป
ค่ะ อาจารย์ค่ะเดี๋ยวถ้า หาโรงเรียนอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจผม
ผมเรื่องโรงเรียนอื่นเดี๋ยวไปถูกใจท่านท่านก็ว่าดี
ไม่ถูกใจท่านท่านก็ว่าไม่ดี มันก็ลำบากเหมือนกันนะ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทางรายการเราขอขอพักแวบเดียวนะคะ
รบกวนอาจารย์ถือสายแค่ไม่กี่นาทีนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าขอ
ขอเข้ามาคุยกันต่อเดี๋ยวเราขอพักแป๊บเดียวก่อนค่ะอาจารย์
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณพ่อทั้งสองท่านนะคะสักครู่ค่ะ
ช่วงท้ายนะคะคุณผู้ชมให้คุณพ่อทั้งสองท่านค่ะ
คุณพ่อมีข้อเรียกร้องอะไรที่อยากคุยกับอาจารย์ไหมคะ
ผมคิดว่าข้อเรียกร้องก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับครับ
ในแง่ของการรับผิดชอบต่อบุคลิกที่เปลี่ยนใช่ไหมคะพฤติกรรม
แต่ขอว่า พวกที่อยู่ก็จะจะการันตีได้ยังไงว่าจะปลอดภัยอะครับ

ก็ผมก็จะไม่มีอะไรก็จะอัดข้อเรียกร้องเดียวกันกับคุณพ่อน้องเสือกับคุณพ่อน้องโอมเขา
คือลักษณะการเยียวยาสภาพจิตใจเด็กพฤติกรรมเด็กนะคะ อาจารย์คะนอกเหนือจากที่ที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยนะคะ
อาจารย์คิดว่ามันอาจจะมีวงประชุมวงไหนที่จะเป็นระหว่างผู้ปกครองกับตัวของอาจารย์ในฐานะประธานอำนวยการโรงเรียนในเครือเองด้วยไหมคะ
คืออาจจะจบง่ายกว่าหรือเปล่าคะถ้าอาจารย์มานั่งเองอะค่ะ
คือผมเห็นวันนี้คนใส่เสื้อแดงๆนะหาป่าอย่างนี้ผมก็กลัวแล้ว

จะมาออมชอมหรือว่ามาจะมา

ขบวนอะ เหมือนเหมือนกันเลยประเภทเดียวกัน ถ้าเป็นลักษณะของ

มันเหมือนเหมือนกันเลยอย่างนี้ผมก็กลัวแล้วอะ อืม ค่ะถ้าเป็นลักษณะของการส่ง ตัวแทนผู้คือพูดไป
พูดมาก็จะเอาเงินแค่นั้นเองสรุปแล้ว ผมก็ยินดีจ่ายตามจริง
ผมบอกแล้วยินดีจ่ายตามจริงรับผิดชอบ เออ แต่ไม่ใช่มาทำอะไรกันแบบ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
ตีเด็กแต่ว่าเขาขาดไปอย่างหนึ่งห้ามตีเด็กแต่ไม่ไม่การไม่มีอภิบาล เพราะงั้นเขาก็ไม่ตีก็ปล่อยเด็กเข้าป่า
เข้าดงเข้ารกไป เออ ทีนี้ ของเราก็เลยต้อง เราก็ยึดถือเราต้องมีการอภิบาลทุกวันนี้เรามีการค่ะ อาจารย์ อาจารย์คะ
อภิบาลครับ ค่ะอาจารย์อาจารย์ค่ะถามอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเวลา โดย เฉพาะ เด็กนั่นเด็กอนุบาลเนี่ย

เราจะต้องจิตส่งจิตแพทย์อะไรอะไรไปอภิบาลให้

พวกนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลย
ในโรงเรียนในเฉพาะอนุบาลหนึ่งเนี่ยนะครับ

ไม่ต้องมาเรียนต้องมาทำกิจกรรมอย่างอื่น
เข้าใจค่ะอาจารย์ค่ะ

ถ้าเป็นลักษณะของคุณพ่อคุณแม่ที่
เอ่อเอาลูกออกจากโรงเรียนเนี่ยนะคะ
คือก็จะเป็นลักษณะที่อาจารย์ตอบไป

ทีนี้ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ยังให้น้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย
มีมีชัดเจนไหมคะว่าอาจารย์สั่ง
ผมก็จะส่งจิตแพทย์มาไง
ค่ะ ค่ะ จิตแพทย์มาไง
แล้วในแง่ของการเยียวยารักษาสภาพจิตใจ
พฤติกรรมของเด็กที่จะต้องอยู่โรงเรียนนี้ต่อ
เมื่อต้องไปเห็นห้องเรียนเดิม

เปลี่ยนเปลี่ยนห้องเรียนก็ได้เนี่ยเปลี่ยนห้องเรียนก็ได้เนี่ย
อาจารย์เปลี่ยนห้องเรียนก็ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ดูเอาสิครับ

คืออย่างนี้ค่ะคือดิฉันก็ไม่แน่ใจหรอกว่าดิฉันขมวด
ได้รวบรวมทุกสิ่งอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนอยากถามหรือยัง

อาจารย์คิดว่าการนั่งพูดคุยกันโดยมีอาจารย์พิบูลเนี่ย
เป็นเป็นหัวโต๊ะของโรงเรียนเนี่ยคือเป็นไปได้ไหมคะ
ผู้ปกครองจะส่งตัวแทนมาเพื่อเจรจาด้วยกัน
แล้วก็จะได้จบไปเลยไม่ต้องเสียเวลาเข้าคณะกรรมการ
ให้ผู้ปกครองรอเดี๋ยวออกมาเป็นบทสรุป
คือเป็นไปได้ไหมคะที่จะนั่งพูดคุยพร้อมกับอาจารย์ไปเลยทีเดียวนะคะ
ได้ครับทำไมจะไม่ได้ล่ะผมมีจิตใจบริสุทธิ์น่ะ
รักความเป็นธรรมครูผมไม่ดีผมก็ลงโทษ
ไม่ใช่ผมจะมาตามใจเข้าข้างนู้นเข้าข้างนี้
ตามเนื้อผ้าครับตามเนื้อผ้าค่ะ
อาจารย์แล้วทีนี้ทางคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองจะตามเรื่องนี้ได้จากใครคะ
ตามจากใครดีคะรักษาการผอ.
มากแบบประชุมมากผมกลัวแบบเสื้อแดงแล้วเนี่ยเอออุ้ยอะไรกันเนี่ย
ขนาดนี้เหรอโอ้โหอย่างนี้มันไม่ใช่มาออมชอมไม่ใช่มาแก้ไขแล้วมันจะ
มาเอาชนะเอาแพ้กันแค่นั้นเองแหละ เอาชนะเอาแพ้ได้ยินไหม เอาชนะเอาแพ้กันแค่นั้นเองแหละ อาจารย์คะแล้ว
จะให้ถามความคืบหน้าเช่นจะนัดกันได้วันไหนมีใครเข้าบ้าง

จะเขียนได้ก็ต้องอาศัยเวลาสิ
อย่างพรุ่งนี้ก็ไปดูสิครับมันเป็นยังไง

เอาไอ้นั่นเอาไอ้นี่ที่ไม่ทันให้เวลาเลย
คุณจะมาเอาอย่างนี้ได้ยังไง
อาจารย์คะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตามต่อหลังรายการนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นอาจารย์ขอให้ดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก่อน

โอกาสโรงเรียนสิทำไมไม่ให้โอกาสโรงเรียนล่ะ
แล้วมาแบบแบบมิตรไม่ใช่มาแบบศัตรูกันเอออะไรกันอย่างนี้
มันมาเพื่อเด็กใช่ไหมเพื่อลูกคุณใช่ไหม
ค่ะ อาจารย์คะ ก็ต้อง คิดถึงว่า ต้องแก้ไขตรงนี้สิ
ไม่ใช่ไปแก้ไขเอานู้นเอาไอ้นี่แล้วก็เอาระบบอาป่าอะไรมาโอ้ยอะไรกัน
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนักข่าวตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ

แล้วก็เวลาหมดแล้วขอบคุณอาจารย์เบื้องต้นตอนนี้ก่อนนะคะ

ขออภัยขออภัยท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ ค่ะ

คุณพ่อคะเดี๋ยวพอจบรายการเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามเรื่องนี้ต่อให้ด้วยนะคะ

วันนี้ลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ